แคนดี้รากแก่นยกให้ยืนหนึ่งเรื่องนี้เหมือนกัน
เวลาอ่านข่าวเรื่องแบบสายมูความเชื่อต้องมี
เรื่องลำเรื่อง ถูกต้องก็มีพี่แคนดี้แล้ว
วันนี้ค่ะพาคุณสองคนแล้วก็คุณผู้ชมนะตามพี่แคนดี้ไปเลย
แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณพี่แคนดี้ด้วยนะคะ
นึกถึงบันเทิงไทยรัฐเราตลอดเลยค่ะ
นี่ถ่ายคลิปมาให้แบบสุดพิเศษเลยนะ

พี่แคนดี้บอกเลยว่าการเดินทางไปไหว้ปู่ในครั้งนี้
บอกว่าเป็นการไปแบบกระทันหันมากจริง
เพราะว่าต้องการมาขอพรปู่เอาเลิกเอาชัย
เนื่องจากว่าเตรียมจะทำโปรเจกต์ใหม่ค่ะ

แล้วก็อยากจะมาขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธ

เพื่อขอให้ท่านช่วยเปิดทางในสิ่งที่ตั้งใจ
ขอให้ทำและประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
แล้วก็ให้มีชื่อเสียงกลับมาโด่งดังยิ่งกว่าเดิมค่ะ
ก็เลยตั้งโต๊ะถวายเครื่องบูชา
แล้วก็แน่นอนรำถวายท่านไปด้วย

แสดงว่ารายการที่เขาตั้งใจขอเนี่ยมันยิ่งใหญ่จริง

นอกจากจะมาขอบคุณขอพรกับปู่กับย่าแล้วนะฮะ
ที่ช่วยให้ในเรื่องของธุรกิจการขายนะ

แล้วก็ประธานงานมาด้วยโดยเฉพาะงานหนังละครอะไรต่างเนี่ย

แล้วก็จะมีการเปิดตัวรอบสื่อของภาพยนตร์เรื่องบังเอิญรักคอยฮักเจ้านะ
เจ้าตัวแสดงด้วยก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคำชโนธ
เห็นไหมชีวิตมันวนไปเวียนมาอยู่แถวนี้พี่แคนดี้บอก
เพราะฉะนั้นถูกต้องแล้วมาตั้งโต๊ะบวงสวงขอพรปู่พญานาคค่ะ

แคนดี้ก็เชื่อว่าปู่ย่าอยากให้แคนดี้กลับมา
คิดเอาเองอย่างนี้โดยที่ ปู่ย่าจะเรียกมาจริงหรือเปล่าไม่รู้

แล้วมีความรู้สึกว่า อิ่มใจนะคะแล้วเราทำโดยโดยไม่ลำบากโดยไม่ทุกข์ใจอะไรเงี้ยก็เนี่ยจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆพลังดีๆนะคะ นี่ ไง ถูก ต้องค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ พอไปขอพรเรื่องงานเรื่องธุรกิจกับปู่ย่าถึงคำชะโนดแล้วก็ฝาก ติดตามด้วยเนาะ รายการเขา
มีเรื่องราวของตัวเลขมาฝากแฟนกัน
ด้วยคุณผู้ชมซึ่งเลขจากการหยดเทียนในขันน้ำมนต์ประกอบพิธีมา
พี่แจ๊คช่วยส่องหน่อยเห็นเป็นเลขอะไรขวัญคุณดู สองศูนย์

นี่แหละค่ะเห็นชัดเขาบอกว่า๒๐เนี่ย
แต่ว่าแล้วแต่สายตาคนนะคุณผู้ชม
แต่บอกเลยว่าอันนี้อาจจะเดายากไปหน่อย

มาก่อนใครไปก่อนเพื่อน

ดูแล้วโชคดีปังค่ะ